อีกข่าวหนึ่งนะคะที่ต้องติดตามกันไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะสำหรับเรื่องลุงพล
เมื่อคืนนี้ว่าจะนอนแล้วพี่แจ๊คแต่ดันมีข่าวด่วน
ข่าวนี้แทรกขึ้นมาเลย หลายคนนอนไม่หลับเลยอะ ถูกต้องนะคะ
ต้องบอกว่าประเด็นร้อนตอนนี้นะคะเชื่อแน่ว่าคุณผู้ชมที่ตามติดหน้าจอ
ไทยรัฐทีวีทุกคนนะคะคงจะได้เกาะติดการออกหมายจับลุงพลชัยพลแห่งหมู่บ้านกกอกแล้ว
นะคะซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าตลอดเวลาหนึ่งปีเสร็จเนี่ยค่ะ
นะคะหนึ่งในนั้นก็คือการร่วมงานกับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังหน้าจอเลยคุณผู้ชม
คุณจินตราภูลาศนะคะกับการฟิเจอร์ลิ่งกับเพลงสุดฮิตเต่างอย
ค่ะ เป็นเตางอยที่มีเวอร์ชันลุงพลร้องด้วยเนี่ยแหละค่ะนี่ยังไม่นับนะคะ
การขึ้นคอนเสิร์ตมาด้วยกันหลายต่อหลายงานจริงๆค่ะแล้วต้องบอกว่าทันทีที่มีข่าวออกหมายจับลุงพลปุ๊บนะคะ
ใน channel จินตรา Channel Official คุณผู้ชมให้ดูเลย เรียกว่าทัวร์ลงเกิดปรากฏการณ์นี้เลยนะ

เนี่ยค่ะหน้าจอที่ดูนะคะ ไม่ได้อ่านนะคะ เพราะว่าแต่ละคำนี่โอ้โห มันแรงมากจริงๆนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้รับการยืนยันจาก บางทีมันก็แรง
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณจินตลาภูลลาภค่ะ ว่าตอนนี้นะคะได้ตั้งค่าเพลงเต่างอยเวอร์ชั่นที่ปะทะลุงพลเนี่ยเป็น private
สาเหตุสำคัญก็คือทนกระแสด้านลบที่ถาถมไม่ไหวจริงค่ะ
และหากคดีสิ้นสุดนะคะแล้วพบว่าลุงพลเนี่ยผิดจริง
พอเมื่อสักครู่ที่เราติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐนะ
โดนรวบแล้วเนาะค่ะนะคะถ้าผิดจริงนะคะถ้าต่อสู้ทางคดีความสิ้นสุดแล้วนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าการมาร่วมงานกับโปรเจกต์นี้เป็นทางค่ายเขาเป็นคนติดต่อมาเอง
ส่วนตัวจินตราบอกว่าก็ทำงานเจอกันหน้างาน สามสี่ ครั้งเท่านั้น
ไม่ได้สนิทสนมกันเลยนะคะแล้วก็บอกกับพี่เองเนี่ยแหละค่ะว่า
คือเอาจริงก็คือเจ็บเจ็บจากเหตุการณ์นี้มาเยอะถูกด่าเยอะมากนะคะ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะคะก็ยังเชียร์จินตราได้ต่อนะคะ
แต่เรื่องของลุงพลก็เป็นเรื่องของคดีความว่ากันต่อไปนะคะ
แต่เอาจริงนะคือเราต้องยอมรับแหละว่าเรื่องของลุงพลเนี่ยมันเป็นกระแสมาแบบหนักมากเลยจริง
หลายคนเป็นเอฟซีของลุงพลตื่นขึ้นมาเห็นข่าวแล้วรู้สึกตกใจ
เพราะก่อนหน้านี้เขาเป็นทั้งอะไรเป็นทั้งพรีเซนเตอร์เป็นทั้งเนี่ยเล่นเอ็มวงเอ็มวีต่างนานา
พอมาเจอแบบนี้แล้วก็ช็อกเลย
ก็ตามติดกับไทยรัฐทีวีกันยาวเลยนะคะคุณผู้ชม ค่ะ